จะได้กราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ ตรงนี้ศาลใหญ่ก็รอรออีกเยอะ
ครับค่ะ

มีเลขหยังแหน่ คุณน่ะคนเห็นหอดหนึ่งหกสี่ หกหนึ่งโอ้หนึ่งหกสี่

เห็นแต่หา เอาก็บอกเลขหกตัว